ปัจจุบันนี้นักลงทุนของไทยเองครับเดินทางไปลงทุนผลิตกระแสไฟฟ้าที่ลาวเพิ่มมากขึ้นครับ
แล้วกลยุทธ์สำคัญก็คือว่าต้องการประเทศเพื่อนบ้านที่เข้มแข็งเข้าไปร่วมมือเป็นพันธมิตรนั่นเองนะครับ
การก่อสร้างโรงไฟฟ้าแบบมินิไฮโดรรันออฟริเวอร์แห่งแรกในเมืองเซกะตำและเซน้ำน้อย สปปลาว
เป็นการปักหมุดลงทุนโครงการด้านพลังงาน
ของบริษัทผลิตไฟฟ้าสัญชาติไทย
ที่ตัดสินใจเข้าไปลงทุนในลาวเมื่อ สอง ปีที่แล้ว
หลังเห็นโอกาสจากทรัพยากรน้ำที่อุดมสมบูรณ์
ลาวเนี่ยโดยภูมิประเทศนะคะของเขาเนี่ย
เขามีศักยภาพสูงมากในการทำ โรงไฟฟ้าพลังน้ำ
เพราะเขาจะมี สายน้ำเล็กๆเนี่ยนะที่เป็นเขาเรียกสาย สายรองจากแม่น้ำโขงเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ
และภูมิประเทศยังเป็นภูเขาสูงเต็มไปหมด
เขามี เอ่อ เขาจะมีพลเมืองไม่ประมาณไม่ถึงสิบล้านนะ

บิ๊กริมพาวเวอร์เข้าไปลงทุนที่ลาวด้วยงบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เพื่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำขนาด ยี่สิบจุดหนึ่ง เมกะวัตต์
ซึ่งสามารถผลิตไฟฟ้าด้วยแหล่งน้ำขนาดเล็กจำนวน แปด โครงการ
โดยรับสัมประธานจากรัฐบาลลาว ยี่สิบห้า ปี
ภายใต้สัญญาให้ผลตอบแทนตั้งแต่ปีแรกในอัตราร้อยละยี่สิบ
ปัจจุบันโรงไฟฟ้าของบีกริมที่ลาวสร้างเสร็จแล้ว สอง โรงที่เซกะตำและเซน้ำน้อย
อยู่ระหว่างดำเนินการเตรียมขายไฟเข้าระบบอย่างเป็นทางการ
จำเป็นที่สุดจะต้องมี partner ที่ แข็งแกร่ง
ซึ่งก็อันนี้เราก็โชคดีก็มี partner ที่แข็งแกร่งมาก
แล้วก็นอกจากพันธมิตรทางด้าน การจัดตั้งธุรกิจร่วมกันแล้ว
ก็ยังต้องมีพันธมิตรทางด้านการเงิน
มากเป็นอันดับสองรองจากประเทศจีน
โดยตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา นักลงทุนไทยลงทุนรวมไม่ต่ำกว่า หมื่น ล้านบาท
และมีโครงการมูลค่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท เจ็ด โครงการใหญ่ของสปป.ลาว

โดยกลุ่มธุรกิจที่เข้าไปลงทุนมากที่สุดได้แก่ภาคบริการทางการเงิน
อุตสาหกรรมการผลิตและภาคการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน
ซึ่งจุดแข็งที่ทำให้นักลงทุนไทยได้เปรียบกว่าชาติอื่น
คือเรื่องของความใกล้เคียงของวัฒนธรรม เชื้อชาติ ภาษาและศาสนา
โดยตัวช่วยที่จำเป็นในการลงทุนประสบความสำเร็จมากที่สุด
คือการหาพันธมิตรชาวลาวที่เข้มแข็ง
เขามีทรัพยากรเนี่ยที่อุดมสมบูรณ์เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ
คือเขาไม่มีทางออกทะเล เขามีแค่แม่น้ำโขงเท่านั้นเองที่ที่ไหลผ่าน

แต่เขามีบริเวณที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านอีก สี่ห้า ประเทศเนี่ย
ภาพนี้มันก็เลยทำให้ข้อจำกัดกลายมาเป็นเสน่ห์
เนื่องจากว่าประเทศลาวเนี่ยมี borders เนี่ยติดกับอีก สี่ ประเทศ
โดยใช้ลาวเป็นฐานแล้วก็กระจายบริการเหล่านี้เนี่ยไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน

ในวันนี้เราก็มีการซื้อไฟฟ้าเนี่ยจากประเทศลาวในบางส่วนเหมือนกัน
เพื่อส่งออกไฟฟ้าร้อยละแปดสิบห้าของกำลังการผลิตทั้งหมด

จึงนับเป็นโอกาสสำคัญสำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนด้านพลังงานในประเทศบ้านพี่เมืองน้องอย่างลาวค่ะ
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน